คุณผู้ชมพาไปที่อุดรธานีต้องบอกเป็นเหตุสลด
แล้วก็หลายคนฟังแล้วสะเทือนใจจริงนะคะ
ผู้เป็นแม่ฆ่าทุบหัวแล้วก็ปาดคอ

แล้วก็ภาพวงจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ตอนนี้ตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีเขากำลังเร่งตรวจสอบกันอยู่เลย
เพื่อจะตามหาตัวแม่คนนี้ให้ได้
คาดการณ์ว่าอาจจะเป็นวัยรุ่นค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกภูมิวิทย์เวทกามา
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี

เพื่อหาแนวทางในการคลี่คลายคดีฆ่าทุบศีรษะ

ใส่ถุงดำแล้วก็ทิ้งขยะอยู่ที่ริมสวนสาธารณะวังมัชชา
หนองบัวในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการประชุมกันนะคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี

ชุดสืบสวนออกตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
หาผู้ต้องสงสัยแล้วตรวจสอบสถานีอนามัย
ตรวจสอบโรงพยาบาลประจำตำบล
แล้วก็ให้ตรวจสอบโรงพยาบาลศูนย์ใกล้ที่เกิดเหตุด้วยว่า
มีผู้หญิงมาฝากคันกี่ราย
รวมถึงก็รอผลตรวจจากนิติเวชโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีด้วยนะคะว่า
เด็กเนี่ยเสียชีวิตหรือว่าตายก่อนที่จะคลอดออกมา
หรือว่าคลอดออกมาแล้วถูกฆ่าค่ะ
อย่างที่บอกว่าคดีนี้สะเทือนใจชาวบ้านมาก
ประชาชนคนไหนถ้าทราบเบาะแสนะคะตำรวจขอเลยว่าช่วยแจ้งข้อมูลกับตำรวจให้หน่อย
ซึ่งตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยกลุ่มต้องสงสัยน่าจะเป็นวัยรุ่นนักเรียนนักศึกษาที่อาจจะรักสนุก
ไม่ได้มีการป้องกันอาศัยอยู่ตามหอพักหรืออพาร์ตเมนต์